ตาที่จังหวัดอ่างทองคุณผู้ชมค่ะใจสลายเลยค่ะ
ลูกสาวส่งหลานสาวจากกรุงเทพ
อายุสักประมาณสามขวบมาให้ดูแลได้ประมาณห้าเดือน
อยู่ไปอยู่มาหลานสาวถูกเท่าหื่นอายุหกสิบเอ็ดปี
ค่ะกระทำอาณาจารย์ใจสลายไหม
และปรากฏว่าล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มเท่าหื่นรายนี้ได้แล้วนะคะ
แต่ตอนตำรวจไปสอบถามว่าทำหรือเปล่ากลับปฏิเสธ
โอ้โหญาติของน้องก็เลยโกรธสิคะ
ทีนี้ก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายอย่างคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคือหลักฐานมันทนโทษเพราะอะไร

แล้วว่าน้องเนี่ยถูกกระทำอนาจารย์
ครั้งสุดท้ายที่ไปพบน้องอยู่กับอิตาเท่าคนนี้
อะไรยังจะมาปฏิเสธก็โดนแบบนี้
นี่เป็นช่วงที่ชุนละมุนวุ่นวายนะคะ
ญาติของน้องอายุสามขวบค่ะกรูเข้าไปทำร้ายเท่าวัยหกสิบเอ็ดปี
โกรธแค้นที่ถามว่าทำอนาจารย์น้องหรือเปล่า
แต่เท่ารายนี้บอกว่าไม่ได้ทำเนี่ยนะคะ
ตำรวจนำหมายสารไปจับกลุ่มเท่ารายนี้แล้วนะคะ
เอาล่ะทีนี้เราไปสอบถามคุณตาของน้องที่ตกเป็นเหยื่ออายุสามขวบ
คุณตาอายุหกสิบเจ็ดปีบอกว่าลูกสาวที่ทำงานอยู่กรุงเทพ
ได้นำหลานสาวอายุสามขวบมาให้ตัวเองเลี้ยงได้สักประมาณห้าเดือนแล้ว
หลานสาวเป็นเด็กฉลาดพูดเก่งไปเรียนอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันหยุดไง
หลานสาวขี่รถจักรยานเล่นภายในร้านข้าวแกงของตนเอง
ช่วงกลางวันเนี่ยคือคุณตาเนี่ยขายข้าวแกงไง
คนก็เยอะลูกค้าก็เยอะก็เลยไม่ได้มีเวลาดูหลานสาว

ไปตามตัวหลานสาวไปพบว่านี่ไงคุณ
ไปอยู่ที่บ้านตะเท่ารายนี้
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านห่างไปสักประมาณห้าสิบเมตร
ตอนแรกคุณตาของหลานบอกว่าไม่ได้รู้สึกเอกใจนะ
แต่ลูกสาวไปเห็นความผิดปกติตัดสินใจ
พาหลานสาววัยสามขวบไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

คุณตาอายุหกสิบเจ็ดปีใจสลายเลยค่ะ
เพราะหมอบอกว่าคุณตาค่ะหลานถูกกระทำอาณาจารย์นะคะ
คุณตาถึงบางอ้อเลยไอ้เพื่อนบ้านรายนั้นแหละเป็นคนทำ
คุณตาบอกว่าใจร้ายมากที่มาทำกับเด็กอายุสามปี

ทีนี้คุณตาบอกว่าแม้ผู้ต้องหาจะปฏิเสธ
แต่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ